รถบรรทุกสิบล้อเกี่ยวเสาไฟฟ้านะครับทำให้ไฟดับทั้งคืนเลย
คนขับรถบรรทุกบอกว่าก็ขับในซอยนี้มาตลอดนะ
คือก็ชำนาญเส้นทางแหละแต่ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
มันมีรถจอดอยู่ข้างทางจำนวนมากทำให้เขาต้องเบียดชิดกำแพง
แล้วก็เกี่ยวสายไฟฟ้านะครับกลางดึกที่ผ่านมานี่เองครับ
เกิดเหตุรถบรรทุกขนาดใหญ่เกี่ยวสายไฟฟ้าภายในซอย
สมเด็จเจ้าพระยาห้าย่านท่าดินแดงทำให้เสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
แล้วก็เกิดประกายไฟลุกไหม้ก่อนที่ชาวบ้านในระแวกนั้น
จะเร่งช่วยกันดับไฟเพราะเกรงจะลุกลาม
ส่งผลให้ไฟฟ้าภายในซอยดังกล่าวดับตลอดคืนเลยครับ
จากการสอบถามนายบุญส่งคนขับรถก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองและภรรยา
จะขับรถบรรทุกเข้าออกภายในซอยนี้เป็นปกติทุกวัน
แต่วันนี้มีรถยนต์จอดอยู่ริมถนนภายในซอย
ทำให้ตัวเองต้องขับชิดกำแพงมากกว่าปกติ
ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกมาไปเบียดกับเสาไฟ
จนเกิดหักลงมาบนหลังคาแล้วก็เกิดประกายไฟขึ้น
จึงได้เรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันดับไฟก่อนที่ตำรวจจะได้เข้ามาตรวจสอบกันนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ดำเนินการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าที่เสียหายออกทั้งหมด
พร้อมกับเร่งดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมโดยใช้เวลาตลอดทั้งคืน
ขณะที่ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมดำเนินคดีกับคนขับรถต่อไป
เพราะว่าซอยเดี๋ยวสิค่อนข้างจะแคบอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ